การฟ้อนรำที่เคยแสดงในราชสำนักหรือในพิธีหลวงอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นที่เรียกว่าระเบงซึ่งบางครั้งเรียกว่าเล่นโอละพ่อเพราะคำร้องขึ้นต้นด้วยคำว่าโอละพ่อดังนี้
โอละพ่อถวายบังคม

โอละพ่อบัวตูมทั้งปวง
โอละพ่อบัวบานทั้งปวง
โอละพ่อกลับซ้ายไปขวา
โอละพ่อกลับขวามาซ้าย
โอละพ่อกลับหน้าเป็นหลัง
โอละพ่อกลับหลังเป็นหน้า
การเล่นระเบงตอนแรกจะรำเบิกโรง
แบบเดียวกับโมงครุ่มจนครบก่อน
แล้วจึงจับเรื่องแสดงละคร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน